ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

ครับผมมาเรียบร้อยนะครับวันนี้
เรื่องอื่นแล้วมาฮะวันนี้หลายคนคงจะเห็นตัวเลขจากยอดโควิด

นั่นคือยอดของเมื่อวานที่มีการตรวจเจอกัน

ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้มีข่าวลื้อเยอะเหลือเกิน
เช่นน้ำยาตรวจโควิดไม่พอ

วันนี้รัฐบาลเขาออกมายอมรับเลยนะฮะว่าน้ำยาน่ะมี
แต่เตียงที่จะรักษาผู้ป่วยไม่พอ

ตอนนี้ทุกคนจะต้องทำสนามของเชียงใหม่รู้สึกจะเตรียมทำโรงพยาบาลสนามแล้ว
สองร้อยเตียงกรุงเทพเตรียมทำโรงพยาบาลสนามในที่สุดแล้วมันจะต้องไปโรงพยาบาลสนามฮะ
เพราะว่าไม่สามารถโรงพยาบาลทั่วไปมารับไม่ได้อยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตปริมณฑลส่วนใหญ่
กลายเป็นแบบว่าสมุทรสาครสมุทรสงครามที่เรากลัวกลัวกลัวกันอะไม่มี อืมอ่าฮะ
อยู่ที่กรุงเทพครับวันนี้เฉพาะนนทบุรีเนี่ย
ที่รายงานล่าสุดมาแล้วสามสิบสามคนอืม
นทบุรีนะฮะเชียงใหม่เราปลาไปร้อยกว่าคน

แต่ขนาดเดียวกันหลายคนก็ถามว่าอ้าวแล้วเราจะกลับบ้านภูมิลำเนา
ได้วันนี้คุณจะกลับบ้านได้แต่คุณจะต้องกักตัวอยู่บ้าน
อย่างแองจี้หล่อนจะกลับเมื่อไหร่ พรุ่งนี้หล่อนก็ต้องกักตัวไหมบ้านหล่อนกักตัวไหม พรุ่งนี้ค่ะ
ก็อยู่บ้าน ลำปาง หล่อนจะต้องห้ามออกจากบ้านสิบวัน
ใช่ไหมลำปางต้องเขตลำปางยังค่ะแต่เชียงใหม่ต้อง
ครับผม แต่ลำปางคือก็รายงานตัวต่อผู้นำชุมชน
แล้วก็อสมก็ เขาบอกว่า อสมของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็จะต้องดูแลกันไป จะมา
ถูกต้องไหมโคราชบอกวันนี้คุณเดินเข้าทางเดินเข้าออกได้แล้ว
ไม่ต้องกักตัวเพราะว่าถ้าสมมุติไปกักตัวโคราชคน
มันทรานเฟอร์ตรงโคราชเยอะถือว่าเป็นประตูสู่อีสาน

เบื้องต้นนะวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เรารวมไปแล้วห้าร้อยห้าสิบเก้าคน
ประเทศไทยของเราตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสม สามหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า คน
เราไปดูเราอย่าไปตกใจเมื่อก่อนมันจะมียอดรักษาป่วยประมาณสักแปดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แต่วันนี้หายป่วยไปแล้วเนี่ยสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีผู้ป่วยจริงเนี่ยเหลืออยู่พันกว่าคนสองพันคนครับผมนะฮะ
แต่วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนรู้สึกจะเป็นคนในเรือนจำ

เขาบอกอย่างนี้โควิดจริงถ้าคุณยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้
ไม่เป็นไรอย่างอย่างแองจี้น่ะหล่อนยังแข็งแรงอยู่ไม่เป็นไร
สักสามสิบสี่สิบคุณยังไม่ต้องกลัว

ทุกคนมีหมดโรคเบาหวานความดัน

ฟังไปแล้วว่าไอ้สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย
มันเร็วกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เท่า

เราไปเทียบกันไอ้ครั้งแรก
การระบาดครั้งแรกมันน้อย
อูฮั่นน้อย อูฮั่นเนี่ยน้อย

ลอกสองถือว่าเมืองไทยเอาอยู่

รอบสามเนี่ยฉันว่าเอาไม่อยู่

มันติดได้ง่ายแต่ว่าถ้าสมมุติว่าติดง่าย
รักษาเร็วก็หายได้ง่ายเช่นเดียวกันนะฮะ

ในประเด็นเลยนะฮะที่จะบริหารสถานการณ์

เป็นโรงพยาบาลแรกที่ประกาศบอกหยุดแล้ว

คือว่าสมมุติวันนี้เธอจะไป

โรงพยาบาลนั้นต้องรับคุณรักษา อ่าใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ drive thru รวมทั้ง drive thru ด้วยเหรอ

สมมุติคุณไปตรวจที่โรงพยาบาลที่แพงแค่ไหนก็แล้วแต่
เมื่อก่อนรัฐบาลจะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่าย

ปิดการให้บริการการตรวจโควิดสิบเก้า

โรงพยาบาลทั้งหมดที่เราเห็นกันอยู่

คำถามคือเตียงมันไม่พอ

มีโอกาสเจอมากกว่าครั้งที่๑ครั้งที่๒

เขารู้อยู่แล้วว่าต้องเจอกว่าครั้งแรก

นายกก็ถึงต้องถึงขั้นประชุมเลยว่า
โรงพยาบาลเอกชนเขาไม่ตรวจหาโควิดสิบเก้าแล้ว
เพราะตอนนี้ข้ออ้างเขาคือน้ำยา

มันหมดจริงซึ่งจริงแล้วเนี่ยยังมีอยู่
ตรวจพบรักษาเนี่ยมันก็ต้องไปที่นั่นอะ อ่าถูกตรวจที่
เจอที่ไหนก็ต้องรักษาที่นั่น แล้วก็คือต้องสมมุติคุณไปตรวจสมมติไปตรวจโรงพยาบาลที่แพง
ฉันไปตรวจเราเสียค่าตรวจสี่ห้าพันบาท ปรากฏว่าถ้าค่ารักษาเราต้องอยู่เดือนนึงล่ะรัฐบาล ถูกต้อง
ออกเหรอ แต่เบื้องต้นอะบางทีอะ รัฐบาลจะต้อง ไม่ออกสิ เขาบอกว่ารัฐบาล
แต่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สมมุติว่าค่าใช้จ่ายของมดเนี่ยแสนนึง
รัฐบาลอาจจะออกประมาณเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นนั่นแหละ

เขาบอกว่าทำให้ตอนนี้เตียงเต็มแล้วไม่สามารถตรวจต่อได้แล้ว
น้ำยาน่ะมีแต่เตียงให้คุณนอนไม่มี
คือทุกโรงพยาบาลเขาแบ่งโซนเขาแบ่งโซนไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
เราต้องยอมรับความคือไม่สามารถแพร่กระจายเชื้อได้เนี่ย มันเต็ม
คุณไปอยู่ปุ๊บอะ ตุยแน่ ตุยแน่ มีการตุยเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ได้ ถูก
ไอซียูนี่บอบบางน้องแบงค์ทิตินะครับผมที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง
พบเชื้อวันที่เจ็ดคุณหมอก็บอกว่าเตียงเต็ม
ต้องมาวันที่แปดให้กลับไปที่บ้านก่อนไปรักษาตัวที่บ้าน
แล้ววันที่แปดเนี่ยค่อยมาที่โรงพยาบาลใหม่ค่อยมาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับ

ปกติแล้ว ว่ามีคนไปเยี่ยมเป็นห้องแบบไม่ได้เป็นห้องรวม

ซึ่งวันนี้นะฮะศักยภาพเขาถามว่าถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ย
อย่างที่มีคนคาดคณีว่าวันนี้เราเห็นห้าร้อยกว่าใช่ไหม

เขาบอกว่าเราอาจจะเห็นหลักพันในสองสามวันนี้

ซึ่งหลักพันปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องเกิดโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้น
คำถามว่าวันนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาสามารถทำเตียงที่สามารถรองรับผู้ป่วย
ถ้าสมมุติไปตรวจเจอปุ๊บมันจะต้องมีการรักษา

กรุงเทพมหานครสามารถทำได้ประมาณสักห้าพันเตียง
ห้าพันกว่าเตียงนะฮะแล้วก็ยังมีการเพิ่มการรักษาตัวในโรงแรม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการปิดโรงแรมเพื่อเป็นการกักตัวโควิดเกิดขึ้น
โรงแรมตอนนี้มันไม่มีใครนอนอยู่แล้วก็เดี๋ยวเขาเอาขอโรงแรมอะเอามาทำทำโรงพยาบาลก่อน
คุณคิดดูว่าเราไปถึงระดับนี้กันแล้วนะครับผมนะฮะแล้วมีทางเลือกที่สามคือโรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามเนี่ยซึ่งมีพื้นที่ของโรงพยาบาลบางขุนเทียนซึ่งมันก็อาจจะไกลในตัวเมืองไปสักนิดนึงเนาะ
บางขุนเทียน แล้วก็เราอาจจะต้องใช้บางกอกอารีนา ครับ อืมฮึ อ่า โอ้ ตอนนี้หลายพื้นที่กำลังเตรียมจัดเตรียมเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมจัดเตรียมอยู่แล้ว เดี๋ยวขอให้นายกเขาประชุมหาทางออกกันก่อน ครับ
ขณะเดียวกันวันนี้เราบอกแล้วนะฮะเราไม่ต้องไปนั่งนับแล้วผู้บริหารปตทติดไปแล้ว
คนระดับคนระดับใหญ่ติดกันเยอะแล้วเพราะว่าเมื่อวานอย่างที่มีข่าวว่า
แล้วหลักสูตรปปอก็คืออะไรนักการเมืองผู้บริหารระดับสูง
เขาบอกว่าอาจจะมีการแพร่ระบาดกันไปนะฮะวันนี้มีผู้บริหารของปตทติดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราก็จะเริ่มเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปไล่เลี้ยงแล้วล่ะ
ว่ามีคนนู้นติดคนนี้ติดวันนี้มันไปทุกวงการแล้ว ทุกวงการแล้ว
อย่างเช่นเขาบอกว่านี่นางเอกช่องเจ็ดเองเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความในไอจีน้องพิ้งพลอย
เขาไปตรวจโควิดสิบเก้าผลออกมานะฮะเป็นบวกแล้วตอนนี้กำลังรอทางโรงพยาบาลเนี่ย
เพื่อเข้ารักษาตัวตามขั้นตอนที่ถูกต้องขอให้คนที่เขาเคยไปเล่นเอาอย่างนี้
รู้สึกแล้วจะมีดาราหลายคนเนี่ยนะฮะไปเล่น ไปเล่นละครด้วยก็ต้องแบบว่า
ต้องไปตรวจกักตัวกันพอสมควร
ท่านผู้ชมฮะจุดมุ่งหมายปลายทางในการเดินทางสงกรานต์ครั้งนี้คือเชียงใหม่แล้วก็ ภูเก็ต ฮะอืม ครับ
ที่ท่องเที่ยว ณตอนนี้เชียงใหม่วันเดียวนะฮะอันนี้คือขอย้ำว่าวันเดียวนะ
วันสุดท้ายก็พากันไปเที่ยวตามสถานบันเทิงต่างๆนี่คือไปถามเพื่อนแล้วก็น้องๆที่

เขาบอกว่าเส้นทางระบาดเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดเลย
แปลกมันชื่อว่า

พูดดี แปลกมาก นะ ไปไปเจอเจอกันที่นู่น

ถูกต้องไหมล่ะระลอกสองมันไม่มีชื่อ

เขาบอกว่าเศรษฐกิจก่อนสงการเนี่ยกำลังจะไปได้ด้วยดี

เขากระตุ้นกระตุ้นให้ประเทศของเราเนี่ย

หลังเราเจอโควิดละลอกสองกำลังจะดีขึ้นหมดเลย

จากคลัสเตอร์ใหญ่ คลัสเตอร์ใหญ่ที่เกิด

ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักฮะมันจะกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นรอบที่สาม แล้วก็ ครับ
อย่างที่บอกว่า มาตรการเนี่ย เอาจริงครั้งแรกของเราเข้มงวดที่สุดครั้งนี้
มันเข้มงวดไม่ได้เพราะถ้าเข้มงวดคือคนไม่มีกินแน่นอนคนตายแน่นอน
ปิดไม่ได้อะ คนปิดไม่ได้ครับเขาบอกอย่างนี้เลยฮะไอ้โควิดระลอกสามเนี่ย
วันนี้อาจารย์ภูศิษฐ์วงหล่อสายชนเป็นอาจารย์ประจำคณะบริหาร
นะฮะมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยเขาแสดงความกังวลว่าไอ้โควิดละลอกสามเนี่ย
จะมีความรุนแรงแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงจากการระบาดของโควิดรอบสองอืม
รอบแรกสองรอบแรกเนี่ยครั้งนี้มันจะแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง
วันนี้จะอ่านให้ฟังเพื่อให้เตรียมตัว เขาบอกเลยฮะจากเคยคาดการณ์ว่า อืม
หลังสงการเนี่ยจะแย่แต่ไม่คิดว่ามันเร็วขึ้นครับทำให้คนเนี่ย
อยากกลับบ้านในช่วงสงการไม่ได้กลับหลังไม่ได้กลับมาจริงแล้วเนี่ย
นานพอสมควรนะฮะ เขาบอกว่าเหมือนในต่างประเทศเนี่ย สองปีแล้วล่ะ
เพราะคิดว่ามีวัคซีนเคยคุ้นชินคุ้นเคยแล้วว่าเราเคยแบบว่า
เริ่มกลับไปใช้ชีวิตกันแบบปกติ นะฮะเขาบอกเลยว่าการระบาดของรอบแรกเนี่ย อ่าฮะ
เริ่มจากนักท่องเที่ยวชาวจีน มาสู่สนามมวย ถูกต้องไหม ครับ อืมอ่า
ใช่ อ่าฮะ ครับ สถานบันเทิง ซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งแรกทำให้ทุกคนกลัว
เพราะเราไม่ชินกับโลกไหม เศรษฐกิจทุกอย่างหยุดชะงัก อืมถูกต้อง ฮะ
แต่เขาบอกว่าไอ้โควิดรอบนี้นะครับ รอบ จริง มันจะแบบว่าคุมยาก

เขาบอกว่าระลอกสามเนี่ยมีการติดเชื้อในคนเนี่ยเนื่องจากมันมีหลายกลุ่มหลายบุคคล ในการติดเชื้อวิ สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย เขาบอกว่าในกลุ่มคนอายุน้อย ทำให้ไม่แสดงอาการคือ คนที่แข็งแรงแข็งแรง อันนี้แหละคือปัญหา อาการมันจะ ไปออกตอนหลังเจ็ดวันครับ อะฮะ มัน ไปทั่ว หมดแล้ว ครับ อืมอืมอาการ ไม่ออก นี่แหละคือปัญหา รอบ นี้คืออาการไม่ออก
รอบนี้คือปัญหาหนึ่งอาการไม่ออกสองออกแล้วออกเร็ว ใช่และที่สำคัญคือแพร่กระจายทั่ว
ใช่ ทั้งประเทศคือไปกันหมดแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยอันนี้น่ากลัวสุดเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราก็ตั้งแต่วันนี้เราคงจะต้องอืม

วันนี้หลายคนติดตามของพนักงานไทยรัฐ
มีประกาศมา อ่ามีประกาศมานะคุณแม่
คำถามคือวันนี้เราในฐานะต้องใส่แล้วล่ะมั้งฮะ
กรณีของพนักงานไทยรัฐทีวี

บางคนโอ้โหตกอกตกใจกันนะฮะในตอนนี้
จากเก้าเมษายนทางบริษัทได้รับแจ้งถึงการผลตรวจ
แล้วก็ยืนยันจากแพทย์ว่ามีพนักงาน
ในฝ่ายวิศวกรรมออกอากาศไทยรัฐ
จำนวนหนึ่งคนติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้า

แล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านพักตั้งแต่วันที่ห้าเมษายน
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
สิ่งหนึ่งเรามีการตรวจอย่างเข้มข้นอยู่แล้ว

ตอนนี้หลังจากฆ่าเชื้อในอาคารเรียบร้อยแล้ว
พนักงานก็จะทำงานประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยรัฐ

หลังจากนี้ก็คือทุกคนก็จะทำงานที่บ้านกันอยู่หมดแล้ว

เมื่อกี้มาก็เห็นเพิ่งทำกันเสร็จเรียบร้อย

นี่เราเพิ่งได้เข้าตึกตอนหลังห้าโมงเย็น
เพราะว่าทุกคนเข้าตึกได้หลังห้าโมงเย็น
เพราะฉะนั้นขอบคุณในความเป็นห่วงของ
ที่ส่งมาให้กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ขอบพระคุณตอนนี้แน่นอนว่าเราเพิ่มระดับ

หน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอลยังต้องมีกันอยู่นะครับผม
อีกนิดนึงคุณหมอบอกอย่าลืมกลั้วคอ
ด้วยน้ำยาด้วยบางทีมันเข้าจมูกแล้ว
มันก่อนจะอะไรมันจะไปไหลลงหลังหลังจมูก
เป็นลงคอนั่นแหละค่ะอันนั้นก็สำคัญ
คุณผู้ชมน้ำเกลือก็ได้น้ำเกลือก็ได้
หรือไม่ก็เป็นเบตาดีนที่สำหรับผสมน้ำและหยอด
สำหรับกลั้วคออันนี้สำคัญ
เพิ่มได้อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่มด้วยนะคะ

วัน คนเดินทางแล้ว คนเดินทางไปแล้วตอนเย็น
วันนี้ก็เห็นแล้วว่ารถรถเริ่มยาวแล้วนะ

วันนี้สำนักงานอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวง
ในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะคะ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางนะคะ
ก็ให้หลีกเลี่ยงปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเทศกาล
อำนวยความสะดวกความปลอดภัยสิบเส้นทางดังต่อไปนี้

ดอนเมืองรังสิตนะคะต่างระดับบางปะอินอยุธยา
บางปะหันอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนครสวรรค์
ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร
นะสองค่ะลาดบัวหลวงสุพรรณชัยนาธนะคะ
ระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลเมตร
คุณผู้ชมไปทางไหนก็จำทางนั้นไว้นะคะ
สามค่ะ ต่างระดับบางปะอินวังน้อย
น้องแคร์สระบุรีแก่งคอยนะคะ
ปากช่องลำตะคองแยกปักธงชัยนครราชสีมานะคะ
ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรค่ะ
สี่แล้วนะคะ รามอินทรามีนบุรี
หนองจอกแยกฉะเชิงเซาปราจีนกบินบุรีแยกปักทงชัย
ระยะทาง สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ
ค่ะ รังสิต ธัญบุรี องครักษ์บ้านนากบินบุรี
ระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรนะ
แล้วค่ะต่างระดับบางขุนเทียนสมุทรสาครบ้านบ่อนะคะ
สมุทรสงครามต่างระดับวังมะนาวระยะทางเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ตลิ่งชันศาลายานครชัยศรีนครปฐมบางแพ ราชบุรี นะคะ อือฮึโอ้ โห
ต่างระดับวังมะนาวระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะครับ
แล้วค่ะทับช้างสุวรรณภูมิราชกระบังบางปะกง
หนองขามหนองปลือพัทยาระยะทางหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลเมตรนะคะ
เก้าแล้วค่ะ เก้าแล้วครับเมื่อกี้
นี่ฟังพี่ผัดเนี่ยพูดไปเนี่ยผมเดินขึ้นรถตู้แล้วนะฮะ
ทำไมอะ เหมือนอยู่คิวรถตู้เหมือนกันนะฮะ

เก้าแล้วนะเก้าแล้วนะทันไหมทันไหม ซื้อตั๋วยัง ครับผม

ระยะทาง สามสิบแปด กิโลเมตร นะคะอือฮึ

วงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกนะคะ แล้วก็ฝั่งตะวันตกระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนะคะ
โดยในช่วงวันที่ สิบถึงสิบหก เมษาคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางบนทางหลวงสายหลักๆ

ล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อย ห้าสิบเอ็ดคัน เพิ่ม นะ เพิ่มนะ เพิ่มจากสงกรานต์ปีหกสามกว่าสองล้าน สองล้านกว่าสองล้านห้าแสนคันนะ อืม โอ้โ ฮ เจ็ด ล้านกว่า คัน ครับ อื้อ ฮือ อ๋
ทั้งนี้นะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูล สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงค่ะ หนึ่งห้า
ดหกค่ะ โอ้สุดยอดนะครับผมแม่ คนกลับบ้านเยอะขึ้นสิคุณแม่
มันอั้นไงอั้นไงแองจี้ บางคนสองปี มันแบบ
เมื่อวานเราเล่าให้ฟังไงว่าตอนนี้มันจะเป็นปรากฏการณ์ว่าคนกลับบ้านแล้วไม่กลับมานี่แล้ว
เพราะยังไม่รู้ว่าจะมีงานทำหรือเปล่าอย่างเมื่อละลอกลอกที่สองละลอกที่สองที่เขาเอาคนออกกันเยอะเนี่ยนะ
อย่างที่บอกว่าเรากลับไปดูต่างจังหวัดสิเริ่มมีคาเฟ่เริ่มคนเริ่มกลับไปทำอะไรที่ต่างจังหวัดกันเยอะมาก
คุณรู้ไหมตอนนี้คนที่มีบ้านนอกอะมีที่ดินปลูกผักปลูกย่ามีบ่อปลาอยากกินอะไรไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
เอาจริงดีกว่าเราแล้วนะแล้วเราเนี่ยออกจากบ้านเราเสีย บ้านก็ต้องเช่า

ใช่เด็กเด็กเสิร์ฟที่ใต้คอนโดเสิร์ฟร้านเกาหลีอยู่บอกหนูกลับไหมลูกกลับ
พ่อแม่หนูไม่สบายมาสองปีแล้วถ้าหนูไม่กลับคราวนี้อาจจะไม่ได้เจออีกหนูต้องกลับยังไง
ใจกลับเลยต้องกลับแล้วก็นั่นแหละอย่างมดดำพูดไม่รู้จะมาเปล่า

บอกสิเขาบอกไม่รู้ว่ากลับมาแล้วจะมีงานทำไหมไปที่บ้านยังเด็ดผักเด็ดหญ้ากินได้
โอเคเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจแบบพอเพียงที่แบบว่าปลูกผักเลี้ยงปลาอะไรสามารถช่วยได้จริง

นะครับนะฮะมาถึงเรื่องนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ให้ฮะ ปรากฏเป็นของจริง

ประเทศไทย ด้วยในประเทศไทยด้วยนะครับผมวันนี้ฮะพันตำรวจเอกเมธนนท์นะครับผมนาขวัญนะฮะ
ภูมิกับการสพรัฐนาธิเบศครับรับแจ้งพบหัวระเบิดขนาดใหญ่ครับ
บริเวณตลาดในซอยประชานิเวศสามครับปากซอยสิบทับหกนะครับตะบนท่าทรายอำเภอเมือง
จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมกับประสานหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด

และที่สำคัญคือสภาพยังสมบูรณ์ใช้งานได้ด้วย
ทางด้านนายพนมฮะมีนินครับอายุห้าสิบแปดปีเป็นผู้พบวัตถุระเบิดนะครับ
ได้บอกว่าตนเนี่ยพักอาศัยติดอยู่ติดกับนางเมธาวีครับ
ซึ่งมีอาชีพรับเหมาซื้อของเก่าตามบ้าน
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนางเมธวีกำลังลงของนะครับผม
กำลังลงของที่ไปซื้อมาก็พบเจอกับหัวจรวดดังกล่าวครับ
ไม่รู้เหมือนกันก่อนจะถือนะฮะมาให้ตนเนี่ยโดยบอกว่า
ให้เอาไปตั้งโชว์ไว้ในบ้านนะครับบอกพี่พี่เอาไปตั้งโชว์ไว้ในบ้าน

มันเคยหายไปจากค่ายทหารอยู่ช่วงหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่อันนี้น่าจะเก่าเก่ากว่านั้นนะดูทรง
ดูจากสภาพแล้วน่าจะมีอายุเหมือนกันนะครับ
พอรับลูกจรวดก็มาตรวจสอบพบว่าเป็นหัวกระสุนของจรวดจริงๆฮะ

ก็เลยรีบวางลงกับพื้นแล้วก็โทรแจ้งให้
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบทันที
ขณะที่นางเมธาวีเนี่ยนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็กล่าวว่าได้รับซื้อของเก่ามาจากซอยแจ้งวัฒนะ

ไม่ใช่หนูสี่สิบสาม อยู่ฝั่งเดียวกัน คนละซอย เอาละฮะนะครับผม สี่สิบสาม แน่ใจ

โดยไม่รู้ว่าระเบิดหัวจรวดดังกล่าวเนี่ยติดมาด้วยนะครับ
จนกระทั่งเมื่อเช้าเนี่ยตนกำลังลื้อของนะครับ

พบกับหัวจรวดดังกล่าว อืม เธอ ให้กล้องรับหน่อยสิมีคนเดือดร้อน อยู่แถวแจ้งวัฒนะ ทำไมอะนะครับ เขากู้ได้แล้วเรียบร้อย กู้ได้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้ไม่มีแล้วปลอดภัยโล่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นหัวจรวดของ จริง ยังคิดว่าเป็นของปลอมเอาไว้ตกแต่งบ้านจึง ถือเนี่ยไป ให้ เออ นะ ฮะ แม่เดือดร้อน อืมเออ มาได้ ยังไงก่อน มา ได้ยังไงไม่เท่าไหร่เจ้าหน้าที่ไม่กลัวเลยเนาะ เข้าไปทำระยะใกล้เลยเนาะ อืม นะ นี่ไงเขาต้อง ตายอะไรลงไงคุณแม่นี่
เขานึกว่าเป็นของแต่งบ้านของแต่งห้อง นี่ตำรวจเจ้าหน้าที่เป็นคนล็อกไงการขยับ
ถูกต้องนะครับผมเขาก็เลยเอาไปให้เพื่อนบ้านแล้วก็บอกว่าพี่เอาไปสิ
เอาไปให้เพื่อนบ้านด้วยนะ ถูกต้องเพื่อนบ้านก็ตกใจฮะ
เพราะว่าตรวจดูแล้วเป็นของจริงครับ โอ้ยนะครับแต่ตอนนี้ก็หน่วยเก็บกู้ จ้า
อยู่ดีก็เอาไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วปลอดภัยแล้วครับ ค่ะ
ทุกวันนี้โดนตุ๋นกันเยอะเนอะหมอดูเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวช่วงหน้าใครมาตุ๋น
เขาบอกว่าทุกวันนี้ตุ๋นกันไปตุ๋นกันมายังไงก็ไม่รู้เสียกันที่สามสี่หมื่นฮะ
หมอดูเนี่ยเหรอ หมอดูอะ ทุกคน เนื่องจากโควิดไง
หมอก็จะบอกว่าหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีคนเท่าไหร่เท่าไหร่ให้ดูดวงผ่านเน็ตผ่านแบบเนี่ย
วิดีโอคอลไปเลย อ๋อเหรอมันจะดูได้วิดีโอคอล ต้องเจอตัวนะ ไม่มี
มีรุ่นน้องรวยไปเลยขออนุญาตหยิบไพ่ให้นะคะ
แล้วมีคนมามีจริง ทางแม่ทางแม่หมอขออนุญาตหยิบไพ่ให้นะคะ
ครับผมนะฮะหนักเลยไม่ใช่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยอืมโอ้โหช่วงหน้า
หลายหมื่นเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง ครับผม
ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม
ทำไมอะ ดูดีด เออดูมีพลังดูมีพลัง มีคุณผู้ชมเมนเข้ามา
บอกวันนี้ดูมีพลังงานไม่มีอะไรมากค่ะนอนเยอะค่ะ ไม่มีอะไรทำ นอนเยอะ
อ๋อเหรอนางวิ่งตลอด วันนี้พร้อมวิ่งไม่มีที่ไม่มีลูกให้วิ่งค่ะ
วันนี้นี่มาอย่างนี้เลยพามพามพามพามพามพามพาม อย่าพร้อมวิ่งค่ะ โหนอนเยอะนะ เราไปกัน
ที่อายุทยากันซะหน่อยฮะวันนี้ทางตำรวจพลตำรวจตีสุวัสดิ์แสงนุ่มเนี่ยผู้บั ครับผม
คับการตำรวจกองปราบปรามเนี่ยไปจับนางสาวสุภ
นีอายุเนี่ยเพิ่งสี่สิบปี มีหมายสารเลยนะเขามีหมายสารเลยนะจาก ศาลแขวง

ใครไม่รักพ่อรักแม่บ้างใครไม่รักครอบครัวตัวเองบ้าง
คนมันก็ต้องรักครอบครัวตัวเองสักแปดถึงเก้าถูกต้องไหม
ญาติผู้ใหญ่หรือคนรัก

จะมีอันตรายถึงแก่ความตาย
นางว่า มามามา ถึงตายว่าง่าย

เอ๊ะอะเดทออกเดทออกตลอดตาย

เดี๋ยวนางจะวางพานนะต่อชะตาให้กับบุคคลนั้นปลอดภัย

โดยการทำพิธีเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เงินสด

จะมาแบบว่ามาต้องใช้เงินสดในการทำพิธี

คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่ามีคนเชื่อเว้ยเฮ้ย

มีคนผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะหลายลาย
หลงกลยอมโอนเงินไป

เชิดหนีไปตัดขาดการติดต่อผู้เสียหายเนี่ย

ทำไมพิธีแล้วหายไปพร้อมเงินนั้นเลย

ถึงขั้นตำรวจต้องออกหมายจับมาฮะ

นางบอกว่าทำไปเพราะต้องการหาเงิน

ว่าคนเราจนบางทีเงินเก็บมาทั้งชีวิต
ไม่บางทีช่วงนี้มันต้องการ

ที่พึ่งทางใจ ที่พึ่งทางใจแหละ

พูดต่อแล้วมีอีกต่อหนึ่งโดนหลอกเหมือนกัน
แต่อันนี้น่าสงสารมากเป็นคุณยายนะคะ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีหญิงมิจฉาชีพ
ทำทีมาซื้อไอศครีมทำไมใส่หัวทำไม

จากนางสมบูรณ์แก่นเท้าอายุหกสิบเจ็ดปี
นะแม่ค้าขายไอติมรถเข็นนี่แหละค่ะ
หลอกว่าตัวเองเนี่ยมีแบงค์พัน ซื้อไอ ติมสองร้อย ไอติมเนี่ยไม่เป็นไรไม่เอามาทอนก่อนได้ไหม ยาย ขอขอเงินทอนก่อน แต่ยายน่ะด้วยความดีใจเนาะ อ๋อคุณ ยาย อะฮะ อ๋อขอ ทอน อะฮะ เดี๋ยวนี้ มันเป็นอย่างนี้จริงๆอืม

เป็นเศษได้ไหมยายกล่าวนะเพราะ
กำลังจะเอาไปเล่นไพ่พอดีอยากได้เป็นเศษ

ทั้งแบงค์ย่อยทั้งเศษตังค์ทุกสิ่งอย่างรวมแปดร้อยแล้ววางไว้บน
ใช่ แม่คนนั้นก็คว้าไปหมดเลย คว้าไปเรียบร้อยเรียบร้อย
คุณยายก็แก้วแล้วแก้วแล้วเรียบร้อยนะคะ

ให้ไปแจ้งความแหละทนายพาไปแจ้งความ
แล้วก็บอกว่าจะพยายามหาตัวคนนี้ให้ได้
ให้เอาเงินมาคืนยายให้ได้ว่าอย่างนี้นะคะ
เพราะว่ายายเนี่ยนะเขาบอกว่าออกจากบ้านแปดโมงเช้า
กลับบ้านหกโมงเย็นนะเข็นขายที่ระยองเนี่ยนะ
ทั้งตู้เนี่ยถ้าขายได้กำไรคือประมาณสองถึงสามร้อยบาทเท่านั้น
แล้วยายกว่าจะแบบอาทิตย์นี้ยายจะกินอะไรก่อนดีกว่า
เมื่อก่อนจะเป็นรถแท็กซี่ที่โลนนะฮะ

โจรจะเยอะขึ้นขอให้คุณจำจำไว้เลยว่า
ไม่ได้มีข้อกำหนดโจรว่าโจรหน้าตาต้องไม่ดีนี่

โจรแต่ละคนหน้าตาดีนะ บางคนดูดีด้วย

ไม่ไม่อาทิตย์นี้ยายจะกินอะไรก่อน ยายจะกินอะไรก่อน โอ้โถเอ้ยเข็นตั้งแต่เช้านะตัวเอง
แดดก็ร้อนด้วยนะฮะโดนมิจฉาชีพเข้าไปร้อยแปดวิธีกินเงินยาย

ก็ทั้งตู้ได้กำไรสองถึงสามร้อยนะแองจี้

แล้วยายอายุเท่าไหร่แล้วนี่หกสิบเจ็ด อายุหกสิบเจ็ด นะคะ น่าสงสารนะฮะนะครับผม

เชื่อพี่มดทำไมคุณถึงเชื่อว่ามีจริงพี่ว่าไม่ได้มีแต่มนุษย์อะ

พี่พี่ทองเจือ คุณท็อฟฟี่คุณท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบ โอ้อันนี้แน่ คุณเผือก
คุณเผือก อ่าคุณเผือกคุณเบ้นอาปาเช่

ก็พี่นุ่นเคยเจอไง ถูกนะฮะ

เขาเคยพิสูจน์ในยูทูปของเขาแล้วเขาก็เรียกมาได้จริง
แล้วก็มีเบนท์อาบาเช่อยู่ด้วยมียูทูบเบอร์อยู่หลายต่อหลายคน
ล่าสุดครับอันนี้พิสูจน์ได้นะครับ

เขาได้แบ่งปันประสบการณ์เรื่องแปลกประหลาดกับโจโรเดนโจโรดอนนะครับ
เพื่อนร่วมทีมผ่านทางช่องยูทูปของตัวเอง
เขาเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยปกปิดเรื่องการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวครับ
ด้านหนุ่มแกเรตเบลเนี่ยก็เผยว่าเรามีการพูดคุยกันมานานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ผมจะไม่บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีตัวตน
ผมเชื่อแบบนั้นเพราะมีการเผยแพร่ภาพวิดีโอออกมา
แล้วก็ตนเนี่ยก็เคยเห็นมันมาแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย

ไม่น่าจะโกหกนะเขาเป็นนักฟุตบอลระดับโลกนะ

เฮลารี่คลินตันได้ทั้งโลกก็จะรู้หมดอยู่แล้ว

เพราะว่ามันเป็นอันหนึ่งเลยในการหาเสียงของเฮลารี่คลินตันเลยว่า
ถ้าสมมุติเขาได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา

สิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกมวลมนุษยชาติคือ
เป็นเพราะอะไรเขาจะออกมาเปิดเผยหมดเลยปรากฏว่า

อืมอืม

แล้วแต่คนเชื่อแล้วกันนะฮะ
มาของดีมีประโยชน์ใกล้ตัวดีกว่า

ตอนแรกฉันว่าถ้าสมมุติไม่ติดรายการต่อเนี่ย

เพราะว่าเมื่อกี้เข้ามารายการมดชวนซื้อทีวีแล้ว

กี่นิ้วนะ แปดสิบกว่านิ้ว

มหกรรมโปรโมชั่นเครื่องใช้ไฟฟ้าสุดยิ่งใหญ่แห่งปีจาก Power Buy นะครับส่งความ
ใช่แล้วค่ะพบกับนวัตกรรมนะคะโปรโมชั่นยิ่งใหญ่สูงสุดค่ะ
แล้วก็ยังมีสินค้าเพื่อบ้านนะจากบ้านแอนบียอนนะคะ
มดดำดิวแรงสุดคุ้มนะคะเมื่อซื้อสินค้าเป็นแอร์และตู้เย็น
มีนาถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนวันนี้คุณไปซื้อเนี่ย
โมชั่นอย่างที่บอกว่าลดสูงสุดสารพัดเลยเนี่ยนะฮะ
ที่ใบเทคบางนาเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีมหากรรมทั้งหมดเนี่ย
เขาไปจัดที่ใบเทคใบนางแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกัน
คุ้มมาก คุ้มเวลารถรถคุ้ม

เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาพี่เช้าไปเดินงานแบบนี้เนี่ย
สมมุติไปซื้อทีวีขนาดใหญ่ปุ๊บแถมอย่างนู้นแถมแบบเป็นแบบไมโครเวฟ
แถมแบบแถมแบบสองต่อแถม
ถูกต้องและยังเอาคูปองไปลดได้อีก
เพราะฉะนั้นแล้วไปงานนี้คุ้มสุดครับคุณผู้ชม
เวลาที่เราแบบประชุมกันอะไรอย่างนี้

เราจะได้เห็นกันชัดเลยเพราะมันถูกมาก
ถูกต้องนะครับผมมดดำไปซื้อทีวีแน่นอนนะครับ

แต่ว่าซื้อให้ใครไม่บอกแน่ ซื้อไว้ตรวจงานตัวเองเนี่ยแหละถ้ามุดเปลี่ยนทีวีใหม่ทีมงานก็ซวยไปเสียละวันแต่ละ

ด้วยรู้ดี นั่ง ดูตรวจ จริง นั่ง ตรวจอะแล้วแบบว่ามันจะเห็น ตรวจอย่างนี้ไม่เป็นน่ะ ใช่เป็นคน โบราณถูกนะอยากชวนพี่ผัดไปบ้านมดดำ ทีวีเก่าเต็มไปหมดเลย ไม่รู้เขาไปให้ ใครโบราณ นะใช่ ทีวีใหม่นี่เต็มเลยแปดสิบสี่แต่ทีวีเก่านี่วางเต็มบ้านเลย

ไม่ทีวีคือแบบใหม่นี่เลยเป็นแบนเลย

ก็ทำอาชีพเนาะอาชีพทีวีอะ

เอาล่ะยังไม่จบดราม่าดิวอริสราฮะ

ช่วงหน้าครับ ค่ะ เคที่ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม อัพผิวใสพร้อม

และแน่นอนฮะวันนี้ข่าวเศร้าแล้วก็ข่าวช็อกทั่วโลกจริง

นะฮะทั้งประเทศอังกฤษก็ถวายความอาลัยนะครับ

ในวันที่เก้าเมษายนเนี่ยปีนี้

พระชนของพระองค์พระชนมายุของพระองค์เนี่ย

คือวันนี้มีการแถลงการสำนักพระราชวังแห่งสหราชอาณาจักรอังกฤษครับ
เจ้าชายฟิลิปเดยุคแห่งแอรินเบิร์กเนี่ยนะครับ
พระสวามีในสมเด็จพระบรมราชนีนาฏอลิซาเบธที่สองสิ้นพระชน นะครับ

ด้วยความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งสมเด็จพระนาง
สมเด็จพระราชนีนาฏได้ทรงประกาศการสิ้นพระชนของพระสวามีอันเป็นที่รัก
คือเจ้าชายฟิลิปเดยุคแห่งเอรินเบิร์กเนี่ยนะครับ
พระองค์ได้เสด็จจากไปอย่างสงบเมื่อเช้านี้นะ
ราชวังวินเซอร์ นะครับอันนี้ก็ คือการพระชนมายุครบเก้า สิบเก้า พรรษานะฮะ ก็บอกว่าตอนนี้ทุกผู้นำทั่วโลกก็ต่างไว้อาลัยต่อการสูญเสียครั้งนี้ นะครับ ไปแล้ว อือฮึ ใช่ท่านประชวรอยู่นานพอ สมควรเก้าสิบเก้าค่ะ ครับ เก้าสิบเก้า ครับมา อืม
ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ อ่า

ไหนบอกว่าน้องเบลจบแล้ว
ฮะน้องเบลไหนบอกน้องเบลจบแล้วไง

เบลบอกว่าไม่เอาแล้ว

ซึ่งเซบาสเตียโต้เดือดเบลเนี่ยหลังแฉแชท
ดิวไผ่ป้องดิวอะไรก่อนเนี่ย
มันมันกลายเป็นวนไปวนมาเนี่ย

เราก็รู้แล้วเบลบุษยานี่คือใคร
ว่าเซบัสเตียนเนี่ยแฟนหนุ่มของดิวอริสราเนี่ย
ตั้งแต่เหตุการณ์ที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันในช่วงวันวาเลนไทน์โดยระบุว่าเธอบอกอยู่กับแม่ แต่ไปหาแฟนเก่าก็คือไป เสียเขาก่อน อันไหน เห็นไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามวยถูกคู่นะแองจี้นะ มวย ถูกคู่ไหมหนู นี่ มวยถูกคู่เธอบอกว่าเ ธอบอกอยู่กับแม่แต่ไปหาแฟนเก่า ซึ่งเขาไม่มีหัวใจเ ครับ อืม อ่า ฮะ อ่า อ่าแน่นอน คู่นี้คนดู คนดูเยอะล่ะไม่ต้องห่วงคู่ นี้ ครับ อือ ฮึ ขา โกหกฉันบอกว่ากำลังกินข้าวกับแม่โกหกแม้แต่ของที่
เธอส่ง ล่าสุดเซบาสเตียนได้โพสต์โต้เดือดว่าจากเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ย
นะฮะผู้ชายฝ่ายผู้ชายก็ออกมาพูดแล้วนะ
ผมอยากจะชี้แจงถึงการแชร์เกี่ยวกับบทสนทนาของผมกับบุคคลอื่น
ย้อนกลับไปไปเดือนกุมภาพันธ์สิ่งที่เขียนผมเขียนโดยไม่คิด
ในคืนที่แยกกับแฟนนี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวการโพสต์
ซ้ำข้อความที่อ่อนไหวเหล่านี้
ทำให้เกิดความเกลียดชังและความเจ็บปวด
ผมขอร้องให้ทุกคนเนี่ยช่วยปกป้องคนรักของผมว่ะ จากความทุกข์ทรมาน
ว่ะ ฮะอืมออกมาปกป้องนะ

ในช่วงวันวันที่มืดมนต์ก่อนหน้านี้เดือนกุมภาพันธ์แฟนของผมเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจตั้งใจทำให้เจ็บปวดแต่ผมเนี่ยดันโง่เขาที่ไว้ใจใครบางคน นี่
คนรักของผมเนี่ยได้รับรู้ถึงการพูดคุยที่เกลี้ยวกาด
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลือกที่จะให้อภัยผมอย่างใจกว้าง
ตอนนี้เห็นถึงความผิดพลาดของตัวเองแล้ว
และรู้สึกขอบคุณมากที่เราเลือกความรักและการให้อภัย
ตั้งแต่วันเสาร์ที่เราเผชิญความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ผมขอขอบคุณใครก็ตามที่ยืนหยัดเคียงข้างพวกเรา
และขอโทษอย่างยิ่งจากก้นบึ้งของหัวใจที่ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ที่ถูกดึงมาเกี่ยวข้องกับงานนี้
เริ่มจากตรงไหนคุณแม่มันต้อง เริ่มจากที่นางเสียกันเนี่ยคืออะไร
ก็เขาเคยไม่ถูกกันมาก่อนไง
และอันนี้คือช่วงที่ดิวที่บอกว่าตอนนั้นที่มีข่าวกับไผ่

ว่าไม่ได้กลับไปคบกันก็คือจน

ก็จะมีกลุ่มคนที่ออกมาแฉว่า

ตอนนี้ก็คือเหมือนก็มีคนออกมาพูดเรื่อย
แต่ล่าสุดเขาก็บอกว่าเขาไม่ยุ่งแล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่ก็จะมีคนที่แบบมาเปิดมาแฉ
ว่าทำไมต้องมาทำร้ายต้องมาปกป้องนั่นแหละ
แล้วเซบาเตียนเคยจีบน้องเบลไหม
อันนี้ไม่อินไซด์ก็ไม่เคยนะ

พี่ชอยได้ข่าวมาว่าเหมือนกับเคยแบบคุยกับน้อง

เหรอ แต่ว่าไม่ได้แบบเข้ากันไม่ได้

ก็คือหมายถึงว่าไปคบกับแฟนเก่าเขา

นางเที่ยวกูด้วยกันเป็นพวกเที่ยวด้วยกันเหรอมั้ง

คงเป็นเพื่อนกันแล้วคงแบบว่าผู้ชายไปเป็นแฟนเก่านางมาก่อนอย่างนี้เหรอ
มือนกับเหมือนกับเคย แต่ก็ไม่เคยเปิดตัวเป็นแฟนนะ

เคยคุยกับเบลอะไรอย่างนี้นะฮะก่อนที่มาเจอดิวนะนะฮะตรงนั้นนะฮะ
พอจบไปเหมือนคล้ายว่าพอมีคนนึงแบบเปิดเปิดแผล
อีกคนก็ตามมาตุ้มไงคุณแม่
นี่คำถามเยอะว่าสามแซ่บเลิกแล้วเหรอ

เอาจริงเหรอไม่น่านะ ตัว กัญชัยไปถึงปุ๊บวงแตก

ฉันเห็นถ่ายรูปทีมงานอำลากันเนี่ย เออ เขาไม่ได้อำลา

เขาได้รางวัลคุณไอ้จงคุณไอ้จุ๋มไปถ่ายรูปกันใหญ่เลยน่ะ
นางได้รางวัล ใช่แล้วนะฮะ
ก็คือวันนี้เขาทางเนี่ยคุณแม่คือเป็นการให้รางวัลสำหรับรายการที่มีแบบว่าอะเดี๋ยวดูเขา
เดี๋ยวเขาขอบคุณรางวัลก่อนดูเขาขอรางวัลก่อน
อ๋อมีแองจี้อยู่ด้วย เดี๋ยวเขาเนี่ยคลิปยืนยันข้อมูลรางวัล

พวกเราทุกคนก็อยากจะขอขอบคุณนะคะแฟนๆรายการมากๆเลยนะคะ
ที่ติดตามพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางแพลตฟอร์มไหนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณทุกๆคนมากนะครับขอบคุณนะครับ
คุณค่ะ แล้วก็ขอฝากให้ติดตามกันต่อไปนะคะ เสียงหล่อ

ไม่ใช่หนุ่มหนุ่มจะแอปทำไมก่อน หล่อหล่อก็หล่อ

ไม่ชินเหรอเวลาออกกล้องเขาต้องเป็นรักลุคนี้

คือวันนี้ที่รางวัลนี้คือเขาให้สำหรับแพลตฟอร์มที่คนดูทุกในโซเชียลไง
เป็นที่นิยม แล้วปรากฏว่าเขาต้องเขาก็อยากเชิญพิธีกรไปรับรางวัล
ปรากฏว่าพิธีกรคือช่วงนี้โควิดด้วยแล้วก็ติดธุระปะปังมากมาย
ก็เลยมาขอมาถ่ายวีดีโอที่สตูดิโอ
เพื่อจะเอาไปวันนี้เขามอบรางวัลกันหลายสาขาอาชีพ
นะฮะ หลังไมค์บอกพี่หนุ่มแต่งตัวแบบจัดมากนะ ค่ะ

ถูกต้องแต่ละเทปแต่ละเทปนี่เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ
แต่คนดูชอบนะจริงจริงนางนางกลายเป็นแบบ

ถูกหลังจากเจอกับมดอะ

ยังกลัวหนุ่มทุกวันนี้โอ้ใดผม

ไม่อยากใส่เยอะอะไปอยู่ตามช็อปทั้งวันอะ ถามว่าเอาเวลาที่ไหนไปวะฉันยังไม่ ถูก
จริงนะรองเท้าเปลี่ยนทุกวันเอาง่ายพี่เช้านั่งดูข่าวใส่ไข่
พี่หนุ่มเปลี่ยนรองเท้าเข้าเสื้อผ้า เธอทำเป็นเล่นนะ
ท่านผู้ชมชอบชอบมากนะ

สำหรับสามแซ่บที่เป็นคุณหนุ่มมานั่งเนี่ยอืม

ชอบเข้าไปเม้นว่าฝากถามนั่นหน่อยฝากถามนี่หน่อย อ๋อ
ถึงตัวพี่หนุ่มได้ อ่าฮะ จ้ะแล้วหนุ่มก็ถามให้ด้วย
นักเสี่ยงโชคแห่ถามเลขกันรัวเลยทีเดียว
เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชค
แถมยังถูกรางวัลรับทรัพย์อยู่บ่อยนะสำหรับน้องนุ้ยสุจิรา
ล่าสุดนะฮะเจ้าตัวได้เปิดเผยนะครับภาพตัวเงินตัวทองฮะ
วิ่งเข้าบ้านครับพร้อมระบุว่าวันเกิดปีนี้
มีน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยมาหาในบ้านเลยยังไงดีครับทุกคน
พวกเราเนี่ยน้องเขาออกไปหรือยัง
งานนี้เนี่ยชาวเน็ตก็ไม่พลาดที่จะถามถึงเลขที่บ้าน
ป้ายทะเบียนรถแล้วก็ซึ่งสาวนุ้ยเนี่ยก็ตอบไปว่า

แล้วก็ป้ายทะเบียนรถนี่ก็เก้าศูนย์นะคะ
ส่วนวันเกิด แปด เมษายนปี สองพัน
ปัจจุบันก็อายุสามสิบเก้าแล้ว
ค่ะนะฮะ หมดเลยเนาะคุณแม่ก็สี่สิบใช่ไหม

เธอจะไปพูดทำไมอายุเยอะ ไม่ก็

พี่เช้าก็เคยมีประสบการณ์เข้าบ้านเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นความเชื่อที่
พี่เช้าเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะสองหกหนึ่งก็น่าจะ

หนึ่งหก อืมตรงนี้

แน่นอนวันนี้อย่างที่บอกว่าเพชรจ้าเนี่ย

แล้วก็เขาก็หลายคนบอกว่าตอนนี้
จ้าก็มีการแบบว่าไลฟ์ในการรักษา

การรักษามีการรีวิวว่าไอ้ติดโควิดเนี่ย
หลังจากที่ติดแล้วจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง

แล้วก็ลูกนะฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะ

ได้ครับผมแห่ส่งกำลังใจให้น้องนิวเคลียร์
เผยผลตรวจโควิดพร้อมน้องไทก้าลูกชายนะครับ
แล้วก็รอคอยผลตรวจโควิด สิบเก้า อย่างใจจดใจจ่อนะฮะ
สำหรับน้องนิวเคลียร์นะครับแล้วก็น้องไทก้าครับ
หลังจากดีเจเพชจ้าเนี่ยประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะ
ล่าสุดครับนิวเคลียร์ได้โพสต์ผลตรวจนะครับ

ผลของนิวเคลียร์กับน้องไทก้าออกแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกความห่วงใยที่ให้น้องไทก้าแล้วก็นิวเคลียร์ด้วย
พวกเราจะกักตัวต่อไปนะครับผมสู้นะ
งานนี้ก็มีแฟนให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ
นี่คือเพชรจ้าเขาก็มารีวิวเขาก็รีวิวว่าตอนนี้เขาติดโควิด
ขั้นตอนการรักษาก็เป็นยังไงรู้สึกจะไปทำไปอยู่ในช่องยูทูปของเขาอะนะฮะ
เขารีวิวหมดเลยว่าตั้งแต่ตัวเองติดโควิดปุ๊บ
ก็จะมีรถเนี่ยมารับไปรักษาตัวจนถึงห้องพักกักตัว

เขาบอกว่าถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่อยากเป็นเลยถูก
ไม่มีใครอยากเป็นเลยพอทราบว่าตัวเองติดโควิดเนี่ย

เดี๋ยวต้องอีกรอบไง ต้องสองรอบนะ เดี๋ยวต้องสองรอบ ของแบงค์ที่ แสดงว่าบางที

มันเป็นช่วงจังหวะของการฟักตัวไง
ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่ติดเพราะมันยังไม่ได้ฟัง
ไม่โชว์ แต่หมายความว่าเขาอยู่กันครอบครัวเขาต้องอยู่ด้วยกันตลอดไง
ใช่แต่มันแล้วแต่คนอย่างเด็กเด็กมันจะติดติดโอกาสแข็งแรงภูมิมันแข็งแรง
แรงมากกว่าเขาบอกจริงเนี่ยเพชรจ้าบอกมันว่า
เขาติดปุ๊บเนี่ยก็มีรถโรงพยาบาลมารับถึงบ้าน
เพื่อไปรักษาตัวที่สถาบันจัดไว้เนี่ยเป็นเวลาสิบวันนะฮะ
ไม่มีไข้ไม่มีไอไม่มีจามไม่มีน้ำมูกแต่ผลตรวจกลับออกมาบวกนะฮะ

นี่ก็คือวันนี้เขาก็มีการแสดงอาการพอมาถึงที่สถานที่กักตัวปุ๊บเนี่ย
เขามีลิฟต์แยกให้เลยนะ แยก แยกหมดเลย ลิฟต์ต่างหากฮะ ลิฟต์ขึ้นมาด้านหลัง ครับ
นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราต้องขึ้นลงทางเดียวเท่านั้นเอง นะฮะ อ้าว อืม นะฮะ จ้ะ
น้องนาตาลี น้องนาตาลีนะคะกับพ่อคุณพ่อฟลุกนะเป็นพ่อแม่สมบูรณ์แบบแล้วเนาะ
แต่ที่สำคัญก็คือน้องนาตาชาที่เป็นลูกสาวเนี่ยได้ของขวัญนะ
โอ้โหเดี๋ยวไปดูบ้างนี่ไงดูเส้นใหญ่มาก
โซ่หรือทองทองทองค่ะนะคุณตาคุณยายให้
ใหญ่มาก อือหือ นะฮะสิบบาทยังต่ำ นะฮะโอ้ยสุดยอดลูกเอ้ย ใหญ่มาก นะคะ จ้ะ
ได้จากคุณตาคุณยายอันนี้ไม่โป่งนะอันนี้ทึบนะ
รวยมากใช่ยินดีด้วยเนาะ ไม่โป่ง ตีโป่งนะคะ แน่นสิฮะ
นะครับผมเนี่ยฮะวางไปบนน้องเนี่ยนาตาชายุบไปอย่างนี้เลย
นาชาบอกเบาได้เบาครับตา ครับผม เอาละแน่นอน
หลายคนคงเริ่มเดินทางกันแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกับ
ไปก็ดูแลตัวเองโควิดวันนี้มันไม่ได้เลือกคนจนคนรวยนะฮะ
ถูกต้องครับ social distance ล้างมือแอลกอฮอล์ นี่คุณผู้ชม
หน้ากาก หรือกาดมันตกไปแล้ว กาดอย่าตก
ความเคลื่อนไหวในจังหวัดแต่ละจังหวัดได้เลยในโซเชียล
กักตัวยังไงกี่วันที่ไหนห้ามไปหรือไปตรงไหนไม่ได้
หรือต้องไปแจ้งที่ไหนเนี่ย วันจันทร์เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอยู่นะฮะ
เราอยู่จนยาวเลยใช่ไหมแองจี้ ไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหม สงกรานต์ ครับนะฮะไม่ต้องไปไหนนะทำงานกันดีกว่า
โอเคครับกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดีฮะ สวัสดีมากครับ